มาดู ความหิวไม่เคยปราณีใคร ยิ่งตอนนี้มันเย็นแล้วมันเริ่มหิวแล้วค่ะ
เพราะฉะนั้นนะครับสะบัดรอบกรุงวันนี้จะพาไปแซ่บกับอาหารที่มันมีหลากหลายเมนูและที่สำคัญ
บรรยากาศดีด้วยเดี๋ยวจะพาไปรอบๆกรุงกรุงเทพปริมณฑลติดตามกันเลยในช่วงของสบัดรอบกรุง
แต่ละอย่างน่ากินน่าทานทั้งนั้นเลย นี่นี่ เดินเข้าไปในร้านแล้วเป็นไง ใช่ ค่ะ
อาหารเนี่ยเอาบอกตรงนะมันก็มีมากมายหลายราคาเนอะในร้านเนี่ยแต่
ส่วนใหญ่ก็อยู่ที่หลักร้อยแต่วิววิวร้านนี้หลักล้าน

แล้วร้านนี้ชื่อร้านอะไรร้านกระท่อมปลายนาอยู่ที่จังหวัดปฐุมธานี

อาหารมีให้เลือกทานมากมายอย่างไก่ย่างเขาสวนกวางเนี่ย
ถ้าซื้อเป็นตัวสั่งเป็นตัวก็๑แปดสิบเก้าบาท

มีเมี่ยงกุ้งนี้ด้วยคุณผู้ชมมาเป็นคำ

หรือถ้าหากว่าคุณเป็นประเภทชอบแกะกุ้ง

กุ้งเผาชุดหนึ่งก็สองร้อยสี่สิบเก้าบาทได้ครึ่งกิโลกรัม

หรือเมี่ยงปลาทูยำขนมจีนเยอะแยะมากมาย

ร้านนี้เปิดวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์เท่านั้นนะ

ศุกร์เสาร์และอาทิตย์
ไปกันได้ไปลองเช็คอินดูนะฮะกับร้านนี้
ร้านกระท่อมปลายนา
นี่เบอร์โทรขึ้นให้แล้วนะคะนี่ตามนี้เลยค่ะไปดูกันได้เนอะ
ผมว่ามันเป็นไอเดียดีแหละในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ศุกร์เสาร์อาทิตย์ใช่ไหม

ก็มีเวลาก็ลองพาครอบครัวไปเที่ยวกันดูนะครับ

ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว
แล้วมากัดกันให้สะบัดในทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์
และดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง